เมื่อวานนี้เราคาดการณ์ไปแล้วนะครับว่า

สถานการณ์ฝนเมืองไทยเป็นอย่างไร

นั้นถูกดูดไปยังหย่อมฝนหย่อมใหญ่ที่เกาะตัวแถวบริเวณประเทศอินเดีย
จึงทำให้ฝนนั้นมีการเคลื่อนทับไปอยู่ในบริเวณดังกล่าวค่อนข้างเยอะนะครับ

โดยเฉพาะตอนบนภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางก็ยังมีอยู่บ้าง
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
ปัจจัยที่เข้ามามีบทบาทก็คือการเปลี่ยนแปลงของกระแสลม
ที่เห็นอยู่นี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวขึ้นที่ประเทศอินเดีย
ส่วนอีกหนึ่งหย่อมกำลังก่อตัวขึ้นแถวบริเวณทางตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
หลังจากนี้หย่อมนี้ก็จะค่อยพัฒนาความเร็วลมแล้วก็มีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนไทยนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ภาพภาพนี้จะเป็นภาพที่แสดงการแผลลงมาของบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ

แบบนี้ก็จะทำให้พายุหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยนะครับ

การก่อตัวในไทยค่อนข้างนานแบบนี้ก็จะส่งผลต่อสถานการณ์ฝนไทยของเราด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับนี่คือฝนในช่วงที่ผ่านมาจะสังเกตว่าค่อนข้างโล่งเลย
กระแสลมนะครับนี่คือช่วงที่ผ่านมาก็จะพบว่ายังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ

หลังจากนี้ครับจะมีการก่อตัวของเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าพายุหนึ่งลูกนะครับ
สังเกตว่าเป็นกลมสีแดงเข้มอยู่ทางตอนบนฟิลิปปินส์
ก็จะมีลักษณะการขยายตัวแล้วก็พัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนที่ขึ้นสู่บริเวณประเทศจีน
โดยมีโอกาสที่จะผ่านแถวบริเวณไต้หวัน
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวในช่วงกลางสัปดาห์

พายุลูกนี้ก็จะไปดูดฝนจากอินเดียโล่งเลยนะครับ
เคลื่อนทับมาอยู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับ
ผ่านไปยังบริเวณพายุที่มีการก่อตัวอยู่
จะพบว่าในช่วงที่มีการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนจากอินเดีย

ก็จะมีการตกของฝนหลายพื้นที่ครับ
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
รวมไปถึงบริเวณที่ติดกับทะเล

นี่คือช่วงที่ผ่านมานะครับก็จะพบว่าฝนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
แต่ถ้าหากคำนวณต่อไปกลางสัปดาห์นี่นะครับเยอะขึ้นแล้วนะครับ
ทีนี้ไปดูอีกสุดสัปดาห์นี้นะครับฝนรวมแล้วเป็นอย่างไร
นี่คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเยอะที่สุดนะครับตลอดสัปดาห์หน้า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนบนนะครับทั้งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับและนี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนกันกับการเปลี่ยนแปลง
สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ